แต่ว่าเราย้อนกลับไปดูกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานในการประชุมเนี่ยนะฮะ
มันก็มีเรื่องของความวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะว่าช่วงหนึ่งของการประชุมปรากฏว่ามันมีเสียงสัญญาณเหมือนสัญญาณเตือนไฟไหม้
เป็นหวอดังขึ้นมาเลยนะนะ ดังขึ้นมาเลย
แล้วก็ มี ท่านส ส ผู้ทรงเกียรติเนี่ ยกำลัง พูดอยู่ ปรากฏว่าเสียงสัญญาณ ขอ เลื่อน ออกไป เพื่อจะ ไปดำเนินการ
เตือนดังขึ้นมา นี่สพนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านนะฮะ

ขอเลื่อนออกไปเพื่อจะไปดำเนินการ
จัดทำยติเพื่อส่งให้สารรัฐมนูล

สัญญาณไฟไหม้หรือเปล่าครับท่านประธาน
ก็เลยถามท่านประธานฮะนี่สัญญาณไฟไหม้หรือเปล่า
จริงคือคุณหมอชนละนานกำลังพูดอยู่
ก็สัญญาณแบบนี้คงไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดให้จบก่อน
แต่ว่ามีสอสอหญิงคนอื่นตะโกนขึ้นมา
นี่มันไฟไหม้หรือเปล่าเราควรจะลุกหรือเปล่า

เราควรออกจากห้องประชุมก่อนดีไหมนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนายวิรกรคำประกอบ
สนครสวรรค์พักพลังประชารัฐตะโกน
ในห้องประชุมว่าใช่สัญญาณไฟไหม้หรือไม่ครับ
ท่านประธานครับมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแบบนี้นะฮะ
มองขึ้นไปหาต้นเหตุของเสียงสัญญาณแบบนี้
ไฟไหม้หรือเปล่าถ้าไฟไหม้ลุกออกจากห้องกันไม่ทัน
ทีนี้ครับแป๊บหนึ่งเสียงสัญญาณหวอมันสงบลง

เหตุการณ์นี้นายชัวร์หลีกภัยประธานรัฐสภา
ได้แจ้งต่อที่ประชุม ด้วยน้ำ เสียงอัน สุขุม นุ่มลึก ของท่านชวนนะ แต่เขา คือ ผู้ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเขาผิด
บอกว่ามีคนไปกดปุ่มเตือนภัยครับ
จึงยังไม่สามารถหาตัวบุคคลดังกล่าวได้

นั่นเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ
ส่วนเรื่องของเนื้อหาในการประชุม
ก็อย่างที่อาจารย์สุภาพได้วิเคราะห์ได้พูดถึงไป
กรณีที่นายภัยบูลนิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ
เห็นว่าการ พิจารณาเรื่องของยัตติสามยัตติ
เดี๋ยวคนจะงงว่าสามยัตติที่เขามีการพิจารณาคืออะไร
ติแรกเป็นข้อเสนอที่ให้ประชุม
มีมติว่าไม่ให้มีการพิจารณาลงมติร่างรัฐธรรมนูญวาระสามไปเลย
เพราะขัดกับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ที่สารรัฐธรรมนูลตีความมา
บอกว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูลต้องขึ้นอยู่กับอำนาจของประชาชนด้วย
คือมีคนเสนอบอกว่าอ้าวงั้นพิจารณาลงมติไม่
ไม่ให้มีร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขอะไรเลยดีไหม?

ติที่สองคือขอให้รัฐสภามีมติขอให้สามรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยหน้าที่และอำนาจตามรัฐธรรมนูลอีกครั้ง
โดยเฉพาะเรื่องของ การ ให้มี อำนาจของประชาชนอยู่ด้วยสองร้อย เก้าสิบ แปด นายประสงค์
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่งกลับคืนสามรัฐธรรมนูญดีไหม
หรือยัตติที่สามเดินหน้าแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญโหวตวาระสามกันไปเลย
พอตกลงกันไม่ได้ทั้งสามยตินี้นะครับปรากฏว่านายภัยบุญนิติตะวัน
ก็เลยพลิกเกมเปลี่ยนเรื่องฮะขอให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณา
จะลงมติตามระเบียบวาระ คือจะให้นำร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
มาลงมติมติวาระสามกันเลยไหมขึ้นมาพิจารณาก่อนเลยไหม
ซึ่งที่ประชุมก็บอกว่าเห็นด้วยอาจจะได้สรุปเลย
ว่าถ้าเราจะไม่แก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูล
จะได้ยุติกันเพียงเท่านี้นะครับหรือถ้าเราจะเดินหน้าต่อ
ค่อยย้อนไปพิจารณาสามยติว่าจะเอายังไงต่อ
ทีนี้ฮะเรื่องนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจของพักภูมิใจไทยนะครับ
นายชาดาไทเศษสสอุทัยธานีพักภูมิใจไทย
ลุกขึ้นประกาศบอกว่าผมคงไม่ร่วมสังคกรรมด้วย
กับพวกช่อฉนศรีถนนชัยปริ้นปล้อนไร้สาระสิ้นดีนี่คือสภาโจ๊ก
แล้วเขาก็ออกมาชี้แจงกันนะสำหรับสสภูมิใจไทย
บอกว่าเพราะต้องการให้พิจารณายัตติ
ในการที่เราต้องส่งสารรัฐธรรมนูลตีความอีกครั้ง

เออไม่ใช่อยู่จะตัดบทไปเข้าการพิจารณาลงมติวาระสามเลย

เรื่องนี้นายรังสิมันโรมนะครับก็โจมตีทางภูมิใจไทยเหมือนกัน
บอกว่าคุณไม่คิดจะโหวตรัฐธรรมนูลเหรอ?
ตัวเองหมายถึงพักภูมิใจไทยหาเสียงกับประชาชนแท้
ว่าจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
หน้าไม่อายอะไรอย่างนี้ฮะก้าวไกลเขาก็โจมตีภูมิใจไทยเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายตามข้อเสนอของนายภัยบูลนิติตะวันนะครับ
ก็มีการลงมติวาระสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือจะหยุดไปเลย
โดยใช้วิธีการขานชื่อเป็นรายบุคคลจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน
ผลปรากฏว่ามีสอสอเห็นชอบ สองร้อยหก เสียงเท่านั้น
มีสวเห็นชอบสองเสียงเท่านั้นรวมเป็นสองร้อยแปดเสียง
ซึ่งถือว่าน้อยนะนะครับส่วนไม่เห็นชอบเนี่ยก็สสไม่เห็นชอบไม่มีนะ
แต่สวไม่เห็นชอบก็สี่เสียงแต่มีสสงดออกเสียงไปสิบเสียง
แล้วก็สวงดออกเสียงไปถึง แปดสิบสี่ เสียง รวมงดออกเสียงทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ เสียง
แล้วก็ส่วนที่สามคือไม่ประสงค์จะลงคะแนน
มี สสไม่ประสงค์ลงคะแนน เก้า เสียง ส วไม่ประสงค์ลงคะแนนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เสียง ไม่ตรงกันที่จะ ส่ง ผลให้เกิด ความขัด แย้งในสังคมรวมทั้ง อ
รวมที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนทั้งสองสภาคือสวและสสหนึ่งร้อยสามสิบหกเสียง
ดังนั้นที่ประชุมร่วมรัฐสภาเห็นชอบแค่สองร้อยแปดเสียง
ถือว่าน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภานะครับ
ที่ประชุมจึงมีมติไม่เห็นชอบร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
ทำให้ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูลนี้เขาเรียกอะไรดีคุณ
ตกไปโดนคว่ำคว่ำลง
ไม่ต้องให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยกันอีกครั้งแล้ว
ตีความกันอีกครั้งแล้วไม่วุ่นวายกับสามยติ
ก็ให้คว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลไปเลย
นะฮะ นี่ คือ สิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของ การเมืองนะฮะ ที่จะ ส่งผลให้เกิดความ ขัดแย้ง ในสังคมรวม
ส่วนนี้ฮะรัฐสภาเช้านี้นะครับ
นายชาดาไทเศษสสออุทัยธานี

ว่าไม่ร่วมลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามเมื่อวานนี้
เพราะพักภูมิใจไทยไม่ได้เล่นละครตบตาประชาชนนะ
แต่ไม่จำเป็นต้องแคร์ใครและไม่ต้องการรักษาอำนาจให้ใคร
ส่วนตัวยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหา
ต้องได้รับการแก้ไขแล้วก็ต้องให้ศาล
รัฐธรรมนูญวินิจฉัยถึงเรื่องของอำนาจต่างด้วยนะครับ
การเสนอยัตติด่วนของทางด้านนายภัยบูลนิติตะวันเมื่อวานนี้นะครับ
คือทางสสชาดาบอกว่าไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะ
อยู่ก็โพร่งอยู่ก็โผล่อยู่ก็เสนอยติด่วนเลย
เป็นการเสนอกลางอากาศโดยอาศัยเสียงข้างมาก
โหวตบีบให้ยัตติก่อนหน้านี้ที่หาบรือกันมากว่า เก้า ชั่วโมง
สามยตินั้นต้องตกไป
ซึ่งส่วนตัวของสสชาดา
มองว่าการใช้เกมแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ฟังเสียงสสชาดาที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้นะครับ
คุยกันมาเก้าชั่วโมง นะครับแล้วก็มาใช้เกมนี้มันมันไม่ถูกต้อง อย่างนี้ถือว่าผิดมารยาทร้ายแรงทางภูมิใจไทยเองจะไปทบทวนบทบาทในการร่วมรัฐบาลอะไรหรือเปล่าครับผม เรื่องรัฐบาลเป็นเรื่องของพรรคไม่เกี่ยวกับผมนะครับแต่เรื่องของสภาเป็นเรื่องของผม และการทำงานในสภากับพวกพรรคร่วมนี้จะต่อไปจะราบรื่น ก็คงไม่ราบรื่นนะ คงไม่ราบรื่นถ้าไม่มีการพูดอย่างนั้นชัดเจน

ทีนี้มาดูคุณหมอชนละนานกันหน่อยค่ะ
คุณหมอชนละนานที่มาพร้อมกับเสียง ใช่
แล้วดูวันนี้สิคะนี่คือแต่งชุดดำเข้าสภานะ
แล้วก็ประกาศเลยว่าผมจะขอไว้ทุกข์ให้กับร่างรัฐธรรมนูล

เพราะว่าอีกฝ่ายมีเจตนาชัดเจนว่าไม่ประสงค์จะแก้ไขรัฐธรรมนูล

เสนอยติเพื่อไม่ให้สภามีมติ
แล้วเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น
ทีนี้คุณหมอชนละนานเลยแต่งดำแบบนี้เลย
ใส่ท้ายดำแบบนี้คุณหมอก็บอกโอ้โหแล้วนั่งประชุมกันเก้าชั่วโมงเนี่ย

ด้านของนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา

หลังจากที่ประชุมรัฐสภาลงมติโหวตไม่เห็นชอบ
การ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมวาระสาม

ส่วนในการเสนอแก้รายมาตรานั้น
คงต้องเสนอในการประชุมสมัยหน้านู้นเลยนะฮะ
ก็ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
เขียนมาเพื่อให้แก้ไขยากที่สุด
ฉะนั้นไม่ง่ายตั้งแต่ต้น
ก็เห็นใจคนที่คิดจะแก้ไข
ผ่านทั้งวาระหนึ่งวาระสองกันมาแล้ว
แต่ก็ไม่ถึงขั้นแก้ไม่ได้เลย
หากมีการแก้รายมาตราอาจจะง่ายกว่านะครับ